ตรวจสอบเรื่องของน้ำกันหน่อยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยที่จังหวัดตาก
จุดนั้นมีฝนตกลงมาต่อเนื่องค่ะ
เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาตามลำน้ำค่ะ
และจุดนั้นมีสะพานพอดีน้ำแรงมากสะพานขาดค่ะ

ถือว่าเคราะห์ดีนะคะไม่มีใครใช้สะพานช่วงนั้นพอดีนะคะ

นี่เป็นสะพานข้ามลำห้วยแม่ท้อค่ะ
อยู่พื้นที่คาบเกี่ยวกันสองตำบลนะคะ
ตำบลป่ามะม่วงกับตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ
กระแสน้ำคุณผู้ชมจะเห็นว่าไหลแรงมากไหลเชี่ยวมาก

ที่ตัวสะพานถูกตัดขาดไปเลยค่ะ
จากนั้นก็พังลงไปกลางลำห้วยเลย

นายละเอียดชูปานผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก
บ้านป่ามะม่วงตำบลป่ามะม่วง
บอกว่าน้ำป่าจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติสารสาง
ไหลลงมาตามลำห้วยแม่ท้อ
กระแสน้ำเชี่ยวกระแสน้ำแรงพัดสะพานพังเสียหาย
สำหรับสะพานดังกล่าวสร้างด้วยคอนกรีตค่ะ
ความยาวห้าสิบสองเมตรกว้างสองเมตร
งบประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทเชื่อมสองตำบล
ก็คือแม่ท้อนะคะกับหมู่ที่สองของตำบลป่ามะม่วงค่ะ

เพื่อให้ชาวบ้านทั้งสองตำบลเดินทางไปมาหาสู่กันแบบสะดวก

และถนนสายเลี่ยงเมืองแทนค่ะ
จากตากนะคะมาดูที่นครปฐมบ้าง
อันนี้น้ำท่วมขังในเขตเทศบาลนครนครปฐมค่ะ

มีฝนตกลงมาตลอดทั้งคืนนานกว่าสิบชั่วโมง
ตอนนี้ชาวบ้านที่พักอาศัยริมถนนก็เลยได้รับความเดือดร้อน
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดขายของไม่ได้เพราะว่าน้ำมันท่วมขังด้วยค่ะ
สูงประมาณสามสิบเซน บางหลังคาเรือนน้ำทะลักเข้าบ้าน
พยายามหาอิดบล็อกกระสอบทรายมากั้นน้ำกันใหญ่เลยนะคะ
จุดที่ได้รับผลกระทบหนักคือด้านฝั่งประตูองค์พระปฐมเจดี
หน้าสภ.เมืองนครปฐมและถนนราชวิถีเพราะว่าถนนสายนี้เนี่ยคือมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ประกอบกับน้ำเอ่อล้นมาจากสระน้ำจันทร์หรือสระบัวค่ะน้ำก็เลยล้นออกมา
ที่จากเทศบาลนครนครปฐมช่วยกันเปิดเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกแล้วนะคะ
ก็มีรายงานด้วยว่าถ้าไม่มีฝนตกเพิ่มก็น่าจะสามารถระบายได้นะคะ
ส่วนอีกจังหวัดนึงค่ะไปดูกาญจนบุรีบ้าง
มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่สี่
บ้านวังเกียงตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิระดับน้ำท่วมสูงกว่าสามสิบเซนติเมตร
กระแสน้ำป่าไหลแรงอยู่นะคะทำให้บ้านและทรัพย์สินชาวบ้านได้รับความเสียหายไปห้าหลังคาเรือน
น้ำป่าค่ะมาไวไปไวแต่ก็สร้างความเดือดร้อนมากนะคะ
นอกจากนี้ยังมีแปลงผักที่ปลูกไว้เสียหายอีกสองแปลง อีกจุดหนึ่งมีดินสไลด์เกิดด้วยค่ะ
ถล่มมาพร้อมกับต้นไม้เลยนะคะแล้วก็ลงไปทับถนนบางจุดถูกกระแสน้ำกัดเซาะถนนทรุดตัวในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
เจ้าหน้าที่ก็จะเร่งประสานกรมทางหลวงชนบทและก็ปภจังหวัด
นำเครื่องจักรหนักเข้าไปทำการเคลียร์เส้นทางแล้วก็ซ่อมแซมถนนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปิดท้ายที่ปราจีนบุรีค่ะน้ำป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ไหลเข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตร
ของอำเภอประจันตคามสี่ตำบล
ก็คือตำบลบุฟ้ายตำบลโพงามตำบลหนองแก้ว
และตำบลประจันตคาม

ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมขังลดลงอย่างรวดเร็ว
บางพื้นที่กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วอะค่ะ
แต่ว่าถนนสายปราจีนประจันตคาม
ยังคงมีน้ำท่วมขังบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อย

ระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะคะ
รถทุกชนิดสามารถสัญจรผ่านได้ตามปกติแต่

และต้องขับในช่องทางขวาสุดเท่านั้นค่ะ